เป็นเรื่องราวขนหัวลุกที่เกิดขึ้นในงานศพของพี่โรเบิร์ตสายควันอีกแล้ว
ต้องใช้คำนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะได้เห็นภาพแล้ว

เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูภาพนี้นี่ตรงวงกลมแดงที่เราวงไว้เนี่ยค่ะ
คือภาพนี้เป็นภาพครอบครัวของพี่บอลเชิญยิ้ม
ที่ถ่ายอยู่ที่หน้าโรงของพี่โรเบิร์ต
แต่หลายคนก็ตกอกตกใจค่ะ
เฮ้ยคุณเห็นไหมอันนี้คืออะไร

มือที่เห็นข้างหลังเนี่ยคือมือของใคร
ค่ะบางคนโอ้จินตนาการกันไปเลยบอกว่า

ใช่ไหมโอ้โหคุณผู้ชมหลายคนบอกเห็นแล้วขนลุกเลย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราก็เลยรีบสอบถามไปที่พี่บอลเชิญยิ้มทันทีเลยนะคะ
พี่บอลยืนยันกับเราแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
จริงแล้วนั่นน่ะคนนะคะ
คนค่ะไม่ใช่วิญญาณพี่โรเบิร์ตอะไรทั้งนั้น
ลูกสาวพี่โรเบิร์ตจ้ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม
คือลูกสาวพี่โรเบิร์ตไปนั่งขัดสมาธิหลบอยู่ด้านหลังป้าย
เขาจะถ่ายรูปกันไงก็เลยขยิบหลบเข้าไปด้านหลังป้าย
แล้วก็จะเห็นว่านั่งขัดสมาธิอยู่แล้วมือก็วางอยู่บนขาตัวเองนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องลี้ลับชวนขนหัวลุกอะไรใดตามที่ชาวเน็ตสงสัยกันนะคะ
อันนี้พี่บอลก็ออกมาเคลียร์ไขข้อข้องใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่มีเรื่องขนลุกใดทั้งสิ้นเกิดขึ้น
แต่สิ่งที่ไม่ต้องสงสัยเลยก็คือนี่ค่ะความรักความผูกพันที่มีต่อกันระหว่างพี่บอลเชิญยิ้มกับพี่โรเบิร์ตสายควัน
เห็นได้จากคลิปคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคลิปนี้เป็นคลิปตอนที่พี่โรเบิร์ตเนี่ยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แล้วก็มีการพิมพ์ข้อความความรู้สึกเป็นข้อความประมาณนี้บอกว่า
ทุกสิ่งที่ทำเพราะรักและออกมาจากใจสุดห่วงใยตอนนี้พี่หลับหรือยัง
ตื่นมากินน้ำไหมพี่ ยี่สิบเจ็ด เจอกันพี่ฝันดีเนอร์
เจอกันก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ จะมีพิธีฌาปนกิจศพของคุณโรเบิร์ตสายควันขึ้นนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์คลิปนี้ลงไปในโซเชียลเนี่ยนะ
ก็มีชาวเน็ตหลายๆคนโหเข้ามาชื่นชมเนาะ
มิตรภาพในความรักของพี่บอลที่มีต่อเพื่อนคนหนึ่ง
ที่เรียกได้ว่าพี่บอลเป็นคนหนึ่งที่ดูแลพี่โรเบิร์ตตลอดระยะเวลา
ตั้งแต่พี่โรเบิร์ตเข้าโรงพยาบาลอยู่เคียงข้าง
คอยให้กำลังใจคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเปรียบ

ต้องขอบคุณในน้ำใจของพี่บอลเช่นเดียวกันนะ